รวบผู้ต้องสงสัยนะคะที่ยิงนายกอบตไปตรวจค้นบ้าน
เจอทั้งรถเจอทั้งอาวุธปืน
ประเด็นนี้มันกลายเป็นข่าวใหญ่แล้วก็สังคมให้ความสนใจนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ กุมภาที่ผ่านมา
ที่รถของนายกอบตบางสมบูรณ์ถูกยิง
เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็ได้เห็นกันแล้ว
รถคันที่ก่อเหตุเอาอาวุธปืนสงครามยิง
ทำให้คนขับรถกับรองนายกอบตเสียชีวิต
ส่วนนายกอบตได้รับบาดเจ็บและที่ปรึกษาไม่เป็นอะไร
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะมีตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาเลย
ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบ
แล้วก็ทีมสืบสวนตำรวจภูทรภาคสองเนี่ยนะคะ
นำกำลังมาสามร้อยกว่านายกระจายกำลัง
แล้วก็ไปตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาสามจุดค่ะ
แล้วมีหลักฐานเชื่อมโยงว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ

นายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือว่าในบิ๊ก
หรือว่ากุมารขาวอายุสามสิบห้าปี
อีกคนนึงคือนายภูริวัฒนิ่มเรืองหรือว่านายออส
หรือว่ากุมารดำอายุห้าสิบสองปี
และนายธวัชชัยศรีชาญหรือว่าในวัดอายุสี่สิบแปดปีเนี่ย
แล้วมีจับกลุ่มได้แล้วหนึ่งคนนะคะ
คือนายธวัชชัยศรีชานั่นเอง
ทั้งสามคนเนี่ยเป็นชาวนครนายกถูกสารออกหมายจับ
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรอง
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนสงคราม

ร่วมกันพกอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ทีนี้คุณผู้ชมปฏิบัติการมันเริ่มต้นตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมา

เจ้าหน้าที่เขานำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านของนายบิ๊ก
หรือว่ากุมารขาวนายรัฐพลตันสุวรรณเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบในพื้นที่ตำบลบางสมบูรณ์
นายบิ๊กเนี่ยนะ ถือว่าเป็นคนสนิทของนายประสบโชคนิ่มเรือง
ซึ่งเป็นนายกคนเก่า นายกสามสมัยที่ครองตำแหน่งมา สิบสอง ปี
แล้วนายบิ๊กเนี่ยคือมีส่วนมีส่วนคือเขาเรียกว่าเป็นคนสนิท
แล้วมันมีประเด็นนึงเรื่องเกี่ยวกับแพร่ด้วยนะคุณ ครับ
ประเด็นเกี่ยวกับแพร่เพราะว่าเคยนำแพร่ที่ถูก
นายกคนปัจจุบันเนี่ยนะ เข้าตรวจสอบ ครับ
แล้วพอไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ถามว่าเจอตัวในบิ๊กไหม
ไม่ได้เจอเจอใครล่ะเจอเมียของในบิ๊กเจอคนในครอบครัว
และจนถึงตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจค้นในบ้าน
เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปหาหลักฐานเชื่อมโยง

ซึ่งเรื่องแพร่เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะ
ว่าย้อนไปเนี่ยนะเรื่องแพร่มันหายไปจากพื้นที่
แล้ววันที่ตรวจค้นตอนที่เข้าไปตรวจเจอแพร่ค่ะ
แล้วแพร่นี้มีภาพถ่ายยืนยันด้วยนะ
ว่าเคยถูกใช้เป็นสถานที่สังสรรค์
มีนายกอบตคนปัจจุบันแล้วก็มีผู้ตายเนี่ย

เรื่องแพร่ที่หายไปคือจริงมันมีแพร่ในโครงการ
การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ของอบตบางสมบูรณ์
คุณและทีนี้แพร่ที่จะใช้ประโยชน์สำหรับโครงการการท่องเที่ยว
ใช้ประโยชน์เพื่อประชาชนมันหายออกไปจากท่าน้ำ

และทีนี้มีคำกล่าวอ้างว่าคนที่เอาแพร่ไปใช้ประโยชน์ส่วนตนเนี่ย
เป็นอดีตนายกอบตคนเก่า
มันก็เลยมีภาพของการเอาแพร่ไปใช้ประโยชน์ส่วนตน
เอาไปจัดทำร้านหมูกระทะไปเลี้ยงหมูกระทะอะไรต่างนานา
ก่อนหน้านั้นแพร่มันหายไปจากจุดที่ต้องจอดไว้ในโครงการการท่องเที่ยว

คุณแล้วก็มีการร้องเรียนเพราะว่านายกยานกรนายกคนปัจจุบันเนี่ย
ที่รถถูกยิงเนี่ยนะเขาพยายามตรวจสอบเรื่องนี้
เพราะมันเป็นผลประโยชน์ของประชาชน
ปรากฏตรวจไปตรวจมาเนี่ยแพร่มันหายไปก็ถามหาสิ
ว่าใครจะเอาแพร่ที่เป็นของสาธารณะของประชาชนเนี่ย

ตอนที่นายกยานกรนายกคนปัจจุบันเนี่ยนะ
ที่รถถูกยิงเขาเคยถ่ายไว้เขาเคยออกมาแฉ
บอกว่าแต่ก่อนนี้แพร่ซึ่งควรจะจอดอยู่ท่าน้ำตรงนี้
อยู่ก็หายไปหายไปเนิ่นนาน
แต่พอเป็นข่าวเป็นคราวว่าจะมีการตรวจสอบ
และจะให้ปปชมาลงพื้นที่มาตรวจสอบเรื่องของแพร่นี้
ปรากฏว่าตอนเช้ามีแพร่มาจอดที่เดิม
มีแพร่กลับมาจอดที่เดิมฮะ
นี่ครับมันเลยเป็นที่มาที่ไปว่า
นายยกคนปัจจุบันเขาตรวจสอบเรื่องราวของอดีตนายยกคนเก่าหรือเปล่า
มันจะเกี่ยวข้องกับการที่ถูกยิงอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ

อันนี้คือจุดแรกที่ไปตรวจสอบ
ก็คือไปตรวจสอบที่บ้านของในบิ๊ก
ทีนี้ดูจุดที่สองบ้างค่ะคุณผู้ชม
จุดที่สองที่ไปเนี่ยเป็นพื้นที่บ่อปลา
อยู่ในตำบลศรีจุฬาที่อำเภอเมืองนครนายกนะคะ
ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของนายธวัชชัยศรีชาญ
ผู้สมัครสมาชิกอบตตำบลศรีจุฬา
แล้วก็เป็นญาติญาติของนายสมชายม่วงกาดคือรองนายกอบต.

นำหมายสารไปแสดงต่อนายธวัชชัยศรีชาญ
แล้วก็คุมตัวได้ที่บ้านพักนะคะ
พอไปตรวจในบ้านเจออะไรบ้าง
เจออาวุธปืนยาวลูกซองสภาพใหม่ไม่ใช่ปืนอากาศนะคุณผู้ชม
เจออาวุธปืนอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้ตรวจสอบ
แล้วนอกจากนั้นค่ะเขาใช้ทีมนักประดาน้ำเนี่ยนะ
ดำไปค้นหารถเก่งที่ใช้ในการก่อเหตุ
เชื่อว่าบ่อน้ำขนาดใหญ่จะเป็นบ่อน้ำที่ถูกซ่อนรถเก๋งคันก่อเหตุเอาไว้

คุณแล้วบ่อน้ำนี้มันใหญ่มากมันกว้างมากนะเป็นพื้นที่ยี่สิบไร่
อยู่ติดกับบ้านของนายธวัชชัยเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการค้นหานะคะ

ใช่ญาติของนายธวัชชัยบอกว่าตกใจนะที่ตำรวจมาค้นบ้านแต่เช้าเลย
เพราะว่าส่วนตัวนายธวัชชัยกับผู้ตายเนี่ยเป็นคนสนิทกันในทางการเมือง
และที่ผ่านมาก็ถือว่าช่วยเหลือกันมาตลอดเลย

ใช่ค่ะตอนเลือกตั้งเนี่ยตัวนายธวัชชัยเองเขาก็ลงสมัครเลือกตั้ง
นายกอบตศรีจุฬาถามว่าเนี่ยมันจะโยงไปอะไรได้บ้าง
เพราะจริงอยู่คนละตำบลอยู่กันคนละอำเภอนะ
ดังนั้นจะไปมองเป็นเรื่องคู่แข่งกันก็คงจะไม่ได้มั้งอันนี้ญาติบอก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะไปโยงถึงความก่อเหตุกันได้ยังไง
วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะนายธวัชชัยเนี่ยนั่งสังสรรค์อยู่ที่บ้าน
อันนี้ญาติยืนยันข้อมูลแล้วก็มีพยานหลายปากรวมถึง
นายบีที่ตำรวจถามถึงเนี่ยก็นั่งอยู่ที่บ้านด้วย
ขณะที่ในบีเนี่ยนะคะมีรถเก๋งสีขาวไม่ทราบยี่ห้อ
แล้วก็เป็นคนงานขับรถแบ็คโฮลให้กับนายธวัชชัย
ส่วนประเด็นการก่อเหตุเนี่ยก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่านายธวัชชัย
จะมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าก็ไม่รู้มันไม่มีปัญหาอะไรกันเลย
รักกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าไม่คิดว่าจะมาเกิดเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
เราไม่ได้เชื่อหรอกเพราะไปอยู่กับเราตลอดแล้วเราก็ไปช่วยงานกันตลอด
เพราะว่าตรงเนี้ยอยู่กันมาเคยญาติเลยพ่อแม่เหมือนพี่เหมือนน้องกันคนนำคน

เออช่วยเหลือกันมาเลือกตั้งอะไรมาที่ชนะกันมาตลอดเขาก็ช่วยกันมาตลอด เออนี่ก็เป็นอบตกี่สมัยก็ได้คนซุ้มเนี่ยช่วยเหลือกัน เออฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันก็ได้

ทางนู้นก็หนุน มาอยู่ เรารู้ว่าเราก็แพ้แต่ก็หาเตียงก็สู้ๆไปเนอะ

ก็ไม่ได้เป็นไร

ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นในบ้านของนายธวัชชัยเนี่ย
โอ้โหเจออาวุธเพียบเลยเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เจอทั้งปืนยาวคอมมันโดขนาดสิบสองเนี่ยหนึ่งกระบอก
เจอปืนสั้นหนึ่งกระบอก
เจอกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองเนี่ยสี่นัด
เจอกระสุนปืนพกอีก แล้วก็เจอ จี พี เอส ใช้สำหรับสะกดรอยติดตามรถยนต์เนี่ยเครื่องนึงเจอแผ่นป้ายทะเบียนปลอมหนึ่งแผ่น
ทีนี้ก็เลยถามนายธวัชชัยเหมือนกันนะ
ว่าของพวกนี้ยังไงกันแน่
นายธวัชชัยเขาอ้างแบบนี้ว่าเก็บป้ายทะเบียนปลอมได้
แล้วก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ก็ยอมรับนะคะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ

ซึ่งเขาก็บอกนะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย

พอถึงเวลาก็ออกไปดูที่เกิดเหตุ

รับด้วยว่าผมสนิทกับทาง

นายประสบโชคนายรัฐพล

ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
สพดงละครที่จังหวัดนครนายกนะคะ

ที่อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายก

ถามคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดก็บอกว่าตอนนี้
ออสเนี่ยหลบหนีออกจากบ้านไปแล้ว

แปลว่าตอนนี้ค่ะหมายจับทั้งสามคนเนี่ยนะคะ

ธวัชชัยศรีชาญส่วนนายรัฐพล

ตำรวจเขาคงมีหลักฐานที่ชัดเจนแหละฮะ
ถึงออกหมายจับได้ทั้งสามคนแบบนี้นะครับ

ปืนอากาศที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับ

เป็นคนสั่งการเป็นคนจ้างวาน

และมีการแถลงเรื่องนี้ให้ชัดเจนอีกครั้งนะฮะ